นักวิชาการก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวบนเวทีเสวนา
เพื่อให้ภาครัฐทบทวนกระบวนการยุติธรรม
และปกป้องสิทธิสตรีกรณีที่ต้องเผชิญกับปัญหาความรุนแรงภายในครอบครัว

แต่ว่ากระบวนการยุติธรรมกลับผลักดัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
ถ้าย้อนเวลาได้ตอนนั้นเหรอวินาทีนั้นนะ
ป้าก็ไม่ทำหรอกว่าจะทำให้เขาเจ็บเฉย

เพราะเราเจ็บแล้วเราก็
ถ้าเราไม่หนีอาจจะเราตายก็ได้วันนั้น
ความในใจของหญิงวัย ห้าสิบแปด ปีที่ระบายออกมา
ภายหลังเธอตัดสินใจใช้มีดปกป้องตัวเอง
จากการถูกสามีทุบตีทำร้าย
แต่สุดท้ายเธอกลับตกเป็นผู้ต้องหา
ที่พยายามฆ่าสามีของตัวเองจนเสียชีวิต
หญิงคนนี้เล่าว่าแม้ภายนอกสามีของเธอ
จะเป็นคนไม่สูบบุหรี่ดื่มสุรา
แต่ด้วยความที่เป็นคนใจร้อนและมีภรรยาน้อยจนเธอจับได้

เธอต้องทนทุกข์กับการถูกสามีทำร้าย
มาตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี
โดยที่เธอไม่มีโอกาสได้บอกเล่าความเจ็บปวดนี้กับใครได้
ทั้งเข่าทั้งศอกทั้งเตะทั้งต่อยอย่างเงี้ยใครจะสู้ไหวแล้วก็
พอเซไปเห็นมีดตรงนั้นก็เลยคว้าเสียบไม่รู้ว่าเสียบตรงไหน

คือมันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ

ป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวเอง
ก็ต้องการแบบว่า อย่า ไปคิด สู้อย่างป้ากันแล้วกัน
ทำที่ว่าอดได้ก็อดหนีได้ก็หนี
จากการรวบรวมข่าวสถิติความรุนแรงในครอบครัว
ของมูลนิธิชายหญิงก้าวไกลปี สองพัน
พบมีกรณีภรรยาเป็นผู้กระทำกว่า ยี่สิบเจ็ด ข่าว
ในจำนวนนี้ภรรยาเป็นคนฆ่าสามี ยี่สิบสี่ ข่าว
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลดลงเหลือเพียง สอง ข่าว
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลับเพิ่มสูงขึ้น สิบสอง ข่าว
ขณะเดียวกันหากสำรวจฝ่ายสามีที่กระทำต่อภรรยา
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีสูงสุดคือ เจ็ดสิบสอง ข่าว
จำนวนนี้มีสามีฆ่าภรรยา สี่สิบสอง ข่าว
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบหก ข่าว
ซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลดลงเหลือ สามสิบเอ็ด ข่าว
จากที่มูลนิธิได้ช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกใช้ความรุนแรงในครอบครัว
พบว่าส่วนใหญ่มีความเครียดวิตกกังวล
เนื่องจากกลัวสามีทำร้ายหรือฆ่าตัวเอง
นักวิชาการสถาบันวิจัยประชากรและสังคม
มหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวถึงพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำรุนแรง
ในครอบครัว พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ว่า
สมควรยกเลิกเพราะมองว่าเป็นกฎหมาย
ที่ไม่สามารถคุ้มครองผู้ถูกกระทำได้จริง
ซึ่งเกือบทั้งหมดของผู้หญิงที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงต่อเนื่องยาวนาน
มักเกิดอาการเครียดสะสมและมีความรู้สึกว่าทนไม่ไหว
พยายามหาทางออกก่อนจะนำไปสู่การฆ่าเพื่อเอาตัวรอด
อดคล้องกับเคสความรุนแรงในต่างประเทศ
หากผู้ถูกกระทำต่อเนื่องภายใต้ความสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างสามีภรรยา
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการหาทางออก
ที่ไม่ใช่การลุแกะโทษะหรือฆ่าเพื่อหวังผลประโยชน์
แต่เพราะต้องการเอาชีวิตรอด
กระบวนการทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่องยาวนานกับภรรยา
ถือว่าเป็นกระบวนการฆ่า อยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการฆ่าตัวนี้เนี่ยมันทำร้ายและทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์

เพราะมันมีกระบวนการที่จะข่มขู่คุกคามและควบคุมเอาไว้ด้วย
ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ที่สหรัฐอเมริกาเขานำประเด็นเหล่านี้ขึ้นมา
ให้เห็นว่าผู้หญิงซึ่งต่อสู้เรื่องพวกนี้นะคะที่เขาฆ่าสามีเนี่ย

ก็เลยจำเป็นจะต้องให้ยุติความสัมพันธ์โดยวิธีการฆ่า
สิทธิสตรีมองว่าความรุนแรงในครอบครัว
เป็นปัญหาที่ฝังรากลึกในสังคมไทยมายาวนาน
แม้จะมีกฎหมายคุ้มครองแต่ในทางปฏิบัติ
กลับยังไม่สามารถช่วยเหลือผู้ถูกกระทำได้จริง
ดังนั้นกระบวนการยุติธรรมจึงต้องสืบหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ให้มูลเหตุครบถ้วนเพื่อเข้าไปปรับการพิจารณาโทษตามกระบวนการยุติธรรม
ไม่ใช่การผลักดันให้เหยื่อความรุนแรงในครอบครัว
ต้องถูกตีตราว่าเป็นอาชญากรทางสังคม
นันทพรธาวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน